แล้วคุณดูซิมันเกิดอะไรขึ้นกับตำรวจบ้าง

เขาทำความสุดความสามารถในการที่จะไล่จับกลุ่มวัยรุ่นที่มาตีกันคว่างปลาสิ่งของกันในงานบุญบั้งไฟ

ตำรวจก็ต้องพยายามแยกให้เต็มที่ค่ะ
เขาบอกว่าเหตุผลที่ตีกันเนี่ยเพราะว่าต่างคนต่างเมาแล้วมาเต้นหน้ารถแห่

แต่โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บรุนแรงบาดเจ็บเล็กน้อยประมาณสักสิบคน
ก็ไม่รู้ว่าคนที่บาดเจ็บหนักที่สุดอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคนเมื่อครู่หรือเปล่า
เจ็บตัวไม่ว่าเจ็บใจมากกว่าเพราะจับไม่ได้ด้วย

ล้มหน้าทิ่มแล้วยังจับไม่ได้อีกเห็นใจจริงนะคะ

เขาบอกว่าแค่เดือนพฤษภาคมเดือนเดียวนะสามสิบเอ็ดวันยังไม่ถึงด้วยนะ

มีเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาสในงานบุญหรืองานประเพณีแล้วสามครั้ง
มีงานแต่งที่อำเภอสตึกงานบวชหน้าที่อำเภอบ้านกรวด
และล่าสุดคืองานบุญบ้างไฟที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินี่แหละค่ะ

มันมีเหล้าไงงานบุญเนี่ยคือยังไงล่ะเด็กสิบเจ็ดก็ดื่มเหล้าได้เหรอใน
งานบุญในวงในวัดก็กินเหล้าเมาแล้วตีกันได้
ไปงานบุญก้มหน้านะไม่ต้องมองหน้าใคร